บอกเลยค่ะว่าคนที่ชื่อตูนนะคะอธิวราเนี่ยสร้างความสุขให้เราจริงนะคะ
เพราะว่าลงทุนลงแรงนะคุณผู้ชมวิ่งเลยค่ะกว่า สองพันสองร้อย กิโลเมตรนะคะ
เพื่อที่จะหาเงินค่ะมาสมทบทุนเข้าโครงการเก้าคนละเก้านะคะ
เพื่อ สิบเอ็ด โรงพยาบาลทั่วประเทศค่ะ ก็เป็นขวัญใจพี่ป้าน้าอาทั่วประเทศ
รวมถึงค่ะซุปตาของเมืองไทยหมายเลขหนึ่งของเราด้วยนะคะ
อย่างคุณอ้ำพัชราภานั่นเองก็ยังอดหลงไหลได้ปลื้มไม่ได้เลยนะ
คุณยุ้ยป้าป้าเนี่ยเป็นเพื่อนสนิทของคุณอ้ำนะคะ
ที่เขาก็โพสต์รูปที่ถ่ายร่วมกับคุณก้อยรัชวินค่ะคุณผู้ชมค่ะ
หวานใจของคุณตูนนั่นแหละตามด้วยแคปชั่นที่ชื่นชมสาวก้อยนะคะ
ว่านับถือใจผู้หญิงคนนี้จริง
ฝากบอกพี่ตูนด้วยนะว่าป้าป้ารักเขามาก
ซึ่งหลังจากนั้นค่ะคุณอ้ำก็เข้ามาคอมเมนต์นะคะ
ว่าอยากจะบอกเหมือนกันนางเอกตัวแม่ของเราบอกรักคุณตูนค่ะ
ด้วยความชื่นชมแบบนี้หวานใจตัวจริงอย่างคุณก้อยค่ะก็เป็นปลื้มสิคะ
บอกขอบคุณทั้งสาวอ้ำแล้วก็คุณยุ้ยปาป้า
ทำเอาแฟนคลับพลอยอดยิ้มมีความสุขไปตามๆกัน
เอารับปีใหม่เป็นไปเลยนะคะ
แต่ว่านี่ไงคว้าหวานใจตัวจริงของเขาอยู่คุณก้อย
มาถ่ายรูปกันเหมือนจะไปเจอกันที่ร้านซาลอน
ที่ร้านทำผมอะไรสักอย่างก็มีการถ่ายรูปแล้วก็ให้กำลังใจกันไปนะคะ
ว่าตอนนี้นาทีนี้ใครก็ปลื้มพี่ตูนนะคะ
แล้วก็ปลื้มคุณก้อยด้วยแล้วก็ปลื้มพี่ทุกคนในโครงการเก้านั่นเองนะคะ แต่เห็น